ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพร สำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมิถุน ความรักจะพบคนมาให้สนใจมากกว่าหนึ่งคน
คนที่มีคู่รักหมายมั่นกันแล้ว
ระวังความหึงหวงจนไม่เป็นตัวของตัวเอง ถูกเพ่งเล็งเป็นพิเศษ
สุขภาพ ระวังระบบย่อยอาหารผิดปกติ
งดหรือเลี่ยงอาหารรสจัด จะอึดอัดจากปัญหามลพิษรอบกาย
มีเกณฑ์อุบัติเหตุแต่ไม่รุนแรงมาก
การเงินไม่ค่อยราบรื่น รายรับเท่าเดิมแต่รายจ่ายมากขึ้น
หนี้จะผิดนัดชำระหรือผ่อนผันทำให้เงินสะดุดเป็นระยะ
ที่ขอกู้ไว้จะติดขัด
การงานมีโอกาสเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นต้องรับผิดชอบหน้าที่การงานมากขึ้น
เจ้านายเรียกหาบ่อยครั้ง ได้เดินทางใกล้ๆร่วมกับเจ้านาย
จะได้ลูกน้องดีช่วยทำงานแทน
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์